ความคืบหน้านะคะกรณีที่กลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามคู่อรินะคะ
หลังจากนั้นคู่อริเขาซ้อนสามกันมานะคะ
ชนท้ายรถยนต์ซึ่งเขาจอดอยู่ข้างทาง
ไม่พอค่ะตามไปซ้ำเขาอีกนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสองรายด้วยกันนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุจากภาพกล้องวงจรปิด

เป็นภาพที่ตามลงไปซ้ำคนที่เขาประสบอุบัติเหตุ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือมีกันเจ็ดคนแต่เข้ามอบตัวแล้วสามคน
ตำรวจบอกว่าอีกสี่คนไม่มามอบตัวใช่ไหม
เดี๋ยวออกหมายจับแน่นอนนะคะ
จากกรณีที่กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายนะคะ
และมีผู้บาดเจ็บสองคนหนักที่สุดเลย
คนนี้ก็คือชื่อนางสาวทักษิกาวันไทยสงฆ์อายุสิบแปดปี
นะคะลักษณะคล้ายกับสาวธอมคนนี้หนักที่สุดเลยนะ
คือถูกเก้าอี้ฟาดด้วยถูกของแข็งฟาดด้วย
คือเขาเจ็บอยู่แล้วนะจากอุบัติเหตุเนี่ย
ไปลุมคนไม่มีทางสู้เลย

ไปอีกสองวันถึงฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล

บาดเจ็บสาหัสนายกิติพงศ์พลกรังค่ะ

ขณะที่ทั้งสามคนมาด้วยกัน

กลุ่มวัยรุ่นคู่อริคู่อริเขาขับรถเก๋งไล่ตามมาแบบกระชั้นชิด
แล้วรถจักรยานยนต์ก็เสียหลักพุ่งชนรถกระบะจอดอยู่ข้างทางนะคะ
ขณะที่สาวธมและเพื่อนบาดเจ็บนอนอยู่ข้างทางเนี่ย
มีกลุ่มวัยรุ่นเจ็ดคนรุมมาทำร้ายซ้ำ

เหตุเกิดที่บริเวณถนนสิรินคร
ใกล้ตลาดชลประธานสามแยกปักอำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ
ช่วงเช้า สิบเก้า มิถุนายนค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนางสาวทักษิกาซึ่งเป็นสาวธอม
บาดเจ็บสาหัสคือนอนแน่นิ่งตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุแล้วนะ
พอถึงโรงพยาบาลตรวจสอบตามร่างกายมันบาดเจ็บหลาย
จุดด้วยการศีรษะแตกกระเพาะปัสสาวะแตก
ลำไส้ใหญ่ฉีกขาดมีเลือดออกในช่องท้อง
นี่ค่ะนอนแน่นิ่งนิ่งไปเลยนะสองวัน
เจ้าหน้าที่เนี่ยแพทย์ผ่าตัดสองวันถึงอาการดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนนายกิติพงศ์ได้รับบาดเจ็บขาซ้ายหัก
ทั้งคู่ก็ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนคร
ขออภัยนะคะโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาค่ะ
ส่วนทางด้านคดีล่าสุดพันธุ์ตำรวจโทพิชัยเชิดชู
รองผู้กำกับการสอบสวนสพโพกลางเจ้าของพื้นที่
เปิดเผยว่าคดีนี้มีกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมามอบตัวแล้วสามคน
คือในวันเฉลิมวงชมพูอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้เจ้าหน้าที่ให้ประกันตัวนะคะเนื่องจากให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ต่อมามีผู้ร่วมก่อเหตุที่ลงมือทำร้ายสาวธอม

คือนายอดีศักดิ์รัตนะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และนายธวัชชัยแซ่อึ้งอายุ ยี่สิบสอง ปี
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสพร้อมส่งสารดำเนินคดี
และคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันออกหมายจับกลุ่มวัยรุ่นที่เหลือสี่คน
ที่ยังคงหลบหนีและคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้ด้วยค่ะ